เขานะฮะได้มีการทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์
บอกว่าหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ขบวนรถให้บริการทุกสถานีทั้งในสายสีลมและสายสุขุมวิทย์ครับ
วันก่อนผู้โดยสารดึงคันโยกฉุกเฉิน
เพียงเพราะต้องการให้ขบวนรถหยุดรอเพื่อน

และทำให้ผู้โดยสารคนอื่นล่าช้า
คนอื่นที่อยู่ในขบวนเป็นลมเจ็บป่วย
และหากต้องการความช่วยเหลือให้กดปุ่มกระดิ่ง
ไม่ดึงคันโยกฉุกเฉินนะครับ

ขอเถอะอย่าทำอะไรแบบนี้นะฮะ
แสดงว่าต้องมีเหตุการณ์ผู้โดยสารดึงคันโยกเมื่อวันก่อน

ของวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ผู้โดยสารที่ก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็ได้ดึงคันโยกฉุกเฉินถึงสองครั้ง
ครั้งแรกดึงที่สถานีหมอชิด
ครั้งที่สองดึงที่สถานีสยาม

ต้องการให้ขบวนรถหยุดรอเพื่อน
ที่กำลังวิ่งมาขึ้นรถแต่วิ่งขึ้นมาไม่ทัน
เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตักเตือนผู้โดยสารต่างชาตินั้นแล้ว
อธิบายให้ผู้โดยสารเข้าใจถึงผลกระทบ

จากการดึงคันโยกระหว่างทางนะครับ
เพราะจะทำให้การเดินรถเกิดความล่าช้าสะสมไปยังขบวนอื่น
เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะต้องใช้เวลาในการ
เซ็ตระบบในทุกครั้งที่มีการดึงคันโยกฉุกเฉิน
แล้วก็รีเซตมันก็ต้องใช้เวลาเป็น สิบห้า นาทีเป็นครึ่งชั่วโมง
ก็ล่าช้าต่อเนื่องเป็นโดมิโน่นะฮะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้โดยสารชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ย
ดึงคันโยกฉุกเฉินนะคุณผู้ชมดูสถิตินะ

แต่ว่าในเดือนมิถุนายนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันถี่กว่าทุกเดือนเลยค่ะ
เพราะว่าเดือนมิถุนายนมีคนดึงคันโยกฉุกเฉินสีแดง
ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ไง
มันจะสี่ครั้งบ้างห้าครั้งบ้างต่อเดือนนะคะ
แล้วกรณีที่พบได้บ่อยกว่ากรณีอื่นคือ
สมมุตินะผู้โดยสารขึ้นมาบนรถ
แล้วผู้โดยสารเป็นลมในขบวนรถ
บางทีผู้โดยสารคนอื่นเขาตกใจไง
ก็จะดึงคันโยกฉุกเฉินเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
แต่เขาบอกว่าการทำแบบนี้ มันยิ่งทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
คือไปถึงมือหมอหรือว่าได้รับการช่วยเหลือช้าลง
แต่สิ่งที่ต้องทำคือต้องกดกระดิ่ง
เพราะพอกดกระดิ่งปั๊บเนี่ยพนักงานจะทราบ
แล้วเขาจะประสานที่สถานีถัดไปทันที
ให้เตรียมเจ้าหน้าที่พยาบาลเพื่อรอรับผู้ป่วยไปดูแลต่อ
กดกระดิ่งที่เป็นปุ่มสีแดงนะ
อย่าไปดึงคันโยกให้รถหยุดนะครับ
นายสุมิตรศรีสันติธรรมผู้มนวยการใหญ่
แม้ว่าจะมีข้อกำหนดให้สามารถเรียกร้องค่าเสียหาย
แล้วก็ค่าชดเชยได้ตามประกาศของกรุงเทพมนาคม

ใกล้กับคันโยกฉุกเฉินแล้วก็ปุ่มกระดิ่งเลยนะครับ
แต่จะมีการบันทึกประวัติของผู้ที่ดึงคันโยกฉุกเฉินเอาไว้
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรแทนนะครับ
เพื่อใช้ในการตรวจสอบว่ามีการทำซ้ำอีกหรือไม่

หากพบผู้เป็นลมเจ็บป่วยหรือต้องการความช่วยเหลือ
ขณะที่เดินทางอยู่ในขบวนรถ
โปรดกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที
โดยเจ้าหน้าที่จะประสานสถานีถัดไป
เพื่อเป็นการเตรียมการช่วยเหลือโดยไม่ต้องเสียเวลาจอดนาน
เพื่อรีเซตขบวนรถอีกด้วยนะครับ
ก็เป็นการเตือนกันนะครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้

ก็ทำให้รถไฟใต้ดินเขาหยุดไปเหมือนกัน
เพราะว่ารอเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน

เพราะว่าคนกรุงก็จะใช้บริการรถไฟฟ้าแบบนี้บ่อยนะคะ